ดูอีกสาวสวยคนนึงนะคะที่ไปสมุยที่เกาะสมุยมันมีอะไรนะคะมีคุณแพงค่ะ
แพงพิชาพัฒน์ดาราสาวท่านนี้ค่ะเห็นไหมคะอวดบิกินี่ตัวจิ๋วนะคะนี่เอ่ยส้มเอ่ยมะพร้าวเอ่ย
โอ้โหนั่งท่านี้แล้วไม่เป็นพุงนี่กราบเลยนะ
คุณผู้ชมโชว์ขาเรียวยาวนะคะทำเอาโหโซเชียลแบบแชร์ภาพกันสนั่นค่ะ
แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณผู้ชมสวยเซ็กซี่ขนาดนี้นะคะ
แพงบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าเธอยังโสดไม่มีแฟนถึงขั้นใช้คำว่าเหี่ยวแห้งเลย
โชคดีนะคะยังได้หลานรักนะคะลูกฝาแฝดมีก้ามีย่าที่เพื่อนซีมากกี้ขอให้เป็นแม่ทุนหัวให้ค่ะ
ส่วนที่เพื่อนยุเพื่อนแซวให้คู่ป๊อกมากกี้คือเขาสนิทกันคุณผู้ชม
ว่าเร่งปั๊มทายาทคนต่อไปเนี่ยค่ะหลังจากที่ทริปไปเที่ยวทะเลลงรูปสวีทรัวด้วยกันเนี่ยค่ะ
เอ๊ะหรือว่าป๊อกมากกี้จะเตรียมแพลนมีลูกคนต่อไปนะคะ
แล้วสาวแพงนี่เขาเหี่ยวแห้งเรื่องความรักจริงหรือเปล่า
นี่ช็อตนี้เห็นไหมล่ะจะต้องมีลูกแล้วล่ะค่ะ
ไปฟังทั้งหมดจากสาวแพงพิชาพัฒน์เลยค่ะ
เราก็มีเหี่ยวเศร้าไหมก็มีบ้าง

แต่ส่วนมากก็อยู่กับเพื่อนได้มันก็ไม่ได้เป็นอะไร

เพราะว่าก็ยังเล็กอยู่แล้วอนาคตข้างหน้าก็เป็นเวย์ที่แบบ
อาจจะต้องต้องรอดูก่อนอะไรอย่างเงี้แต่เราด้วยความ
เราเห็นพ่อแม่ลูกเขาเล่นกันมันน่ารักอะไรอย่างนี้
แล้วก็เชียร์บอกว่าจริงมีอีกสักคนก็ดีนะอะไรอย่างนี้
ต้องสักอีกสักสี่ห้าปีแพงว่าอาจจะเขาอาจจะเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ก็ได้
แต่เราก็เชียร์ตลอดเลยอยากให้เขามีน้องอีก
เราชอบให้เขามีน้องแล้วน่ารัก จะอยู่กับใครคะ